เป็นบริษัทค้าปลีกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ชื่อดัง
ล้มทับเด็กในสหรัฐอเมริกาสามราย
จากนั้น ห้า เดือนถัดมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะ คล้ายๆกันขึ้นอีกนะคะครับ
ต้องเรียกคืนตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้ากว่า สามสิบ ล้านตู้
ที่ขายในเฉพาะสหรัฐอเมริกาและแคนาดาค่ะ
ได้เรียกคืนตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้ารุ่นมาม

รวมทั้งรุ่นอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันอีกประมาณหนึ่งร้อยชิ้น
ซึ่งผลิต หนึ่งร้อย ล้านชิ้นนะคะที่ผลิตขึ้นระหว่างปี สองพันห้าร้อย
จนถึงปัจจุบันในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาค่ะ
เนื่องจากตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้าเหล่านี้ล้มทับเด็กๆ
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต หก คน
โดยการเรียกคืนสินค้าครั้งนี้อีเกียยังเสนอจ่ายค่าชดเชย
หรือว่าจะทำการติดตั้งตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้าเข้ากับกำแพงให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มีเด็กวัยหัดเดินเสียชีวิต
เนื่องจากตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้ารุ่นนี้ล้มลงมาทับ
ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นทารกเพศชาย
ค่ะวัยยี่สิบสองเดือนเสียชีวิตไปเมื่อปีเดียวกัน
เนื่องจากเหตุการณ์ทำนองคล้ายกันนะคะ
และหลังจากเหตุการณ์นี้อีเกียได้ออกมาประกาศ
ไปถึงการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์เข้ากับกำแพงให้มั่นคงโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แต่หลังจากนั้นอีเกียก็ยังคงได้รับรายงานอีกว่ายังมีเหตุเฟอร์นิเจอร์ล้มทับอีกกว่า สี่สิบเอ็ด ครั้ง
ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า คน และเด็กเสียชีวิตเพิ่มอีก สาม คนนะคะ
โดยเฟอร์นิเจอร์ที่ล้มทับนั้นก็ไม่ได้เกิดจากตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้ารุ่นมามแต่อย่างใด
ทางสหรัฐจึงได้เรียกคืนตู้ลิ้นชักเก็บเสื้อผ้ารุ่นมามไปประมาณ แปด ล้านตู้
รวมไปถึงตู้เสื้อผ้าแบบอื่นๆอีก ยี่สิบเอ็ด ล้านตู้
ส่วนที่แคนาดาค่ะ ตอนนี้กำลังมีการเรียกคืนตู้เสื้อผ้าอีกประมาณหกล้านหกแสนตู้เช่นกันค่ะ